คุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยนะครับ
หลายคนบอกว่าวาเลนไทยนี้โอ้โหอากาศหนาวเหลือเกิน

ติดตามได้จากรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหัน

อรุณสวัสดิ์เช้าวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์
วันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้า
ด้วยแสงทองของดวงอาทิตย์ ความสวยงามของทะเลหมอก

เหนือดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าเหนือสุดแดนสยาม
ร้อนหนาว สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เองนะครับสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือสิงห์ปาร์คนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่วันนี้เขามีการจัดกิจกรรมบอลลูนนานาชาตินะครับ
และตอนนี้ผมกำลังอยู่บนบอลลูนจากประเทศเยอรมนีนะครับ
ที่จะพาเราขึ้นไปชมความสวยงามของน่านฟ้าเมืองเชียงรายแห่งนี้นะครับ
ด้านหลังผมหน้าขนาดนี้นี่ถ้าหากกล้องแพนไป
เห็นว่ามีบอลลูนจากหลากหลายชาติเลยทีเดียวนะครับ
หลากหลายรูปแบบมีทั้งบอลลูนวัวนะครับนี่เป็นรูปวัวนะครับ
รูปแมวก็มีรูปต้นไม้ก็มีนะครับ
บอลลูนเหล่านี้เองเนี่ยนะครับจะนำคู่รักที่โชคดีครับ
คู่ขึ้นไปสัมผัสความสวยงามสัมผัสบรรยากาศ
เหนือน่านฟ้าเมืองเชียงรายแห่งนี้ในครู่หนึ่งนะครับ
และแน่นอนในช่วงค่ำคืนก็จะมีการแสดงบอลลูนนะครับ
ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามกัน
เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงไฟนะครับที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ
ทำให้เกิดความร้อนเพื่อที่จะทำให้บอลลูลูกนี้เนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ
วันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าจะมีคู่รัก ยี่สิบสอง คู่
จะมาขึ้นบนมรูนแบบผมแบบนี้เพื่อที่จะชมความสวยงามของน่านฟ้าเมืองเชียงราย
มีหนึ่งคู่ครับ พิเศษสุดเลย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เนี่ยนะครับเขาจะมา ร่วมขึ้นบนเวทีด้วย
ก็คือคุณเชนธนากับคุณเจมส์นะครับ
เดี๋ยวสามารถที่จะติดตามต่อกันได้ในช่วงของบันเทิงครับ
สำหรับสภาพอากาศที่เมืองเชียงรายแห่งนี้เนี่ยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
หนาวเย็นเลยทีเดียวแล้วก็ช่วงเช้าหมอกค่อนข้างหนาตา
แต่ว่าตอนนี้ถ้าหากสังเกตดูว่ารอบนะครับ
หมอกเริ่มจางลงแล้วก็ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียว
จึงทำให้ในวันนี้เนี่ยนะครับช่วงบ่ายแดดอาจจะแรงหน่อย
ดังนั้นใครที่จะเดินทางมาเชียงรายแห่งนี้ก็ดูแลรัก

ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เอง
เมืองไทยของเรานั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากลมหนาว
แผลลงมาเยือนเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
โดยเมื่อวานนี้เป็นวันที่ลมหนาวนั้นแผ่ลงมาแรงที่สุด
ดังนั้นการอ่อนกำลังลงแบบนี้จึงทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย
รวมไปถึงมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
หลังจากนั้นในช่วงกลางสัปดาห์ครับก็จะเป็นช่วงที่ลมหนาวนั้นออกจากเมืองไทยของเรา
ภาคอีสานก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับรวมไปถึงมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้าเช่นเดียวกัน
แต่ว่าภาคเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะยังคงได้รับลมหนาวแบบนี้ต่อเนื่องไป

เพราะว่านอกจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาทำให้พื้นที่ภาคเหนือหนาวแล้ว

ก็คือเรื่องของกระแสลมจากตะวันตกนะครับ
กระแสลมนี้หอบเอาความเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัย

ชาวเหนือยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
แต่ว่าที่ต้องระวังหน่อยก็คือในช่วงสายช่วงบ่ายนั้น
แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษครับ

ที่นำมาฝากให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะครับ
และที่สำคัญอย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ
วันนี้มีคุณเชนธนากับคุณเจมส์เนี่ยนะครับ

สามารถที่จะติดตามได้ต่อในช่วงของบันเทิงไทยรัฐครับ
และนี่เป็นทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์ม
สุขธนาที่สิบหลานสวัสดีครับ